เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ลีวาเมาะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสี่นราธิวาสพรรคประชาชาติ
ท่านประธานครับ ในฐานะที่ผมและก็พรรคประชาชาติ
ส่วนใหญ่เรามาจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
การพิจารณางบประมาณของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คงหลีกหนีไม่พ้น ที่ผมจะต้องอภิปราย
ในส่วนของงบ บูรณาการการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยในปีนี้ สำนักงบประมาณโดยรัฐบาลได้เสนอเข้าสู่สภา

เดี๋ยวผมจะเรียนท่านประธาน
ใน ขั้นตอนต่อไปนะครับว่า ผมได้ดูการจัดงบประมาณแล้ว
ผมไม่สามารถรับหลักการในการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาล
เกี่ยวกับการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในส่วนของงบบูรณาการ
ท่านประธานครับ การอภิปรายในสภา ทุกครั้ง
ถ้าต้องอภิปรายเกี่ยวกับ ปัญหาความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีความลำบากใจตลอดมา ขอขออภัยนิดเดียวครับท่านหมดศักดิ์ครับ
ท่านสมาชิกที่นั่งหลังท่านกมลศักดิ์กรุณานั่งทิ้งระยะนะครับครับขอบคุณครับ
เชิญนะครับ ต่อนะครับ ท่านประธานครับ
เวลาพูดถึงปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือเวลาอภิปรายเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้ง
ที่มีขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ผมมีความอึดอัดและก็มีความลำบากใจ
เพราะบางครั้ง จะต้องไปกระทบ ผลประโยชน์ กับบางหน่วยงาน
แต่จุดยืนของผมและพรรคประชาชาติ เราต้องการเห็นความเป็นธรรม
เราต้องการให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความสงบสุข
ไม่ต้องการเห็นความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจัดงบประมาณ
ท่านประธานเองอยู่ในสภาแห่งนี้ มาตลอดทั้งชีวิต
คงได้ฟังการอภิปรายจัดงบประมาณการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มานาน
แต่ท่านประธานทราบไหมครับ ข้อมูลที่ผมมี
ปรากฏว่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
นอกจากมีงบประมาณในแผนงานอื่นแล้ว มีงบบูรณาการแล้ว
ปรากฏว่า คนสามจังหวัดยากจนลงขึ้นทุกวัน
ข้อมูลล่าสุด สาม ห้าจังหวัดอันดับแรก
ที่ยากจนที่สุดท่านเชื่อไหมครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
นราธิวาสปัตตานีอยู่อันดับหกสิบกว่า แต่พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยากจนที่สุดในประเทศไทย
เหลื่อมล้ำ คนจนกับคนรวย
ก็อยู่อันดับท้ายสุด อันนี้เป็นข้อมูลของ
สภาพัฒนาสังคมเศรษฐกิจแห่งชาติ มันเกิดอะไรขึ้น
กับการจัดสรรงบประมาณ การศึกษาก็แย่
ล่าสุดผมมีข้อมูลว่าการจัดการศึกษาในสามจังหวัด
มีงบบูรณาการมาตลอดระยะเวลาหลายปีตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ สองพัน
การศึกษาก็ต่ำลงอยู่อันดับท้ายของประเทศ

ถ้าเห็นตัวเลขการจัดสรรงบประมาณงบบูรณาการ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าล้านเนี่ยนะครับ

เพราะมันเป็นไปตามกฎหมายรัฐมนูลมาตรา
ที่สำนักงบประมาณจะต้องจัดงบประมาณให้ตรงตามแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีและแผนงานอื่นๆ
นั่นหมายความว่าตามแผนยุทธศาสตร์
กำหนดให้การจัดสรรงบประมาณการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านประธานครับ
มันมีงบอื่นซ่อนอยู่อีกครับท่านประธาน
ผมไปเช็คดูแล้วเนี่ยนะครับ
งบบูรณาการ เจ็ดพัน กว่าล้าน
แต่มีงบจากแผนงานอื่นกระทรวงกรมอื่น
ที่ลงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีก สองหมื่นสี่พันสามร้อย กว่าล้าน

งบประมาณที่จะลงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน

ผมดูแล้วมันไม่ตอบโจทย์
การแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ

เพราะเป็นการจัดงบประมาณ
มองคนสามจังหวัดเป็นภัยต่อความมั่นคงมาโดยตลอด

สิ่งที่ผมจะสะท้อนให้เห็น
ถึงเวลาแล้วครับที่สำนักงบ
ให้มองสภาพความเป็นจริงกับพี่น้องในสามจังหวัด
ถามตอนนี้ว่าคนสามจังหวัดเขาต้องการอะไร

ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจปากท้อง
มีหนำซ้ำปัญหาผลกระทบจากสถานการณ์ที่ผ่านมาก็ยังอยู่
แต่การจัดสรรงบประมาณหาได้ตอบโจทย์ตามที่ผมได้กล่าวถึงปัญหาไม่
ถามเจ๊กูตาดิกา เขาบอกว่าเขาต้องการอาหารกลางวัน
ถามชรบในฐานะที่เป็นคนหน้างานต้องเข้าเวรตั้งแต่ตั้งแต่เย็นถึงสว่าง
ต้องดูแลความสงบเรียบร้อยทำงานหนักกว่าชรบภาคอื่น
เขาก็ต้องการสวัสดิการจากกระทรวงมหาดไทย
ถามอสมเขาก็ต้องการเบี้ยเลี้ยง
ถามคนทำมาค้าขายเขาก็ต้องการค้าขาย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบจากโควิดพี่น้องกลับจากมาเลเซีย
เปิดร้านอาหารตามริมถนน
ขอเถอะครับรัฐบาล เพราะว่าพื้นที่ผม รู้สึกว่า
ช่วงโควิดนี้จะเข้มงวดจะไม่ให้ขายของริมถนน

ผมอยากให้มีการอรุมอร่วย
ท่านประธานครับทำไมผมไม่รับหลักการ
เพราะว่าไม่ตอบโจทย์การแก้ปัญหาและความเดือดร้อนของพี่น้อง
ผมดูแล้วนี่นะครับไปอย่างเร็วครับ
ปรากฏว่าใน เจ็ดพัน กว่าล้านเนี่ยนะครับยุทธศาสตร์ความมั่นคง
กอรมน กองทัพบก มีงบประมาณเฉพาะงานข่าวนะครับ
ผมจะรวมตัวเลขเลยเพราะเวลาน้อย หนึ่งพัน กว่าล้าน
นี่คืองานด้านการข่าว ส่วนงานด้านอาวุธยุทโธปกรณ์
แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าพี่น้องกำลังเดือดร้อนเรื่องปากท้อง
แต่ ท่านกำลังไปจัดหาซื้ออาวุธสามหน่วยงาน
หน่วยงานที่อยู่ภายใต้พรกฉุกเฉิน ทหารตำรวจปกครอง
ปรากฏว่า มีการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ
กรมนจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ในการรักษาความปลอดภัยสามร้อยสามสิบเก้าล้าน
กองทัพบกจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สามร้อยหกสิบสองล้าน
กองทัพเรือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้าน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้าน
และก็กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองซึ่งปีนี้ได้รับงบประมาณ
บูรณาการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มากที่สุด
มีการจัดซื้อรถหุ้มเกราะห้าสิบแปดล้านครุภัณฑ์อาวุธสองร้อยสิบเจ็ดล้าน
รวมทั้งสิ้นนะครับ มีการจัดซื้ออาวุธทั้งหมด
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปีงบประมาณ
ไหนบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้น ไหนบอกว่าสถานการณ์ การก่อเหตุความรุนแรงลดลง
แต่การจัดสรรงบประมาณท่านกลับไปเน้นในเรื่องของการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
เสียดายครับน่าจะเอาเงินเหล่านี้มาตอบสนองความต้องการจริงๆของพี่น้อง
มาแก้ปัญหาความยากจนที่สุดในประเทศไทย
มาแก้ปัญหาการศึกษาที่มีอยู่ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต่ำที่สุด
สุดท้ายนะครับผมขอเวลาของเพื่อนสมาชิก อีก สองสาม นาทีครับ

ท่านประธานครับ สิ่งที่แย่ที่สุด
ท่านทราบไหมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีงบประมาณของกอรมน.
เปิดดูแล้วแทบไม่น่าเชื่อครับ ว่า

ได้ทำแผนงบประมาณผูกพันสามปี
เกี่ยวกับการสร้างกำแพง บริเวณลุ่มน้ำ โกลก

โดยในปีนี้สร้างกำแพง ปิดกั้น ระหว่างคน สามจังหวัดพี่น้อง
ชาติภัณฑ์มาลายูกับพี่น้องมาเลเซีย
งบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ล้านเป็นงบของปีหกห้า
ถ้าดูงบผูกพันที่ตั้งไว้
ก็คือในปีหกหก สองร้อยห้าสิบหกล้านปีหกเจ็ด สองร้อยห้าสิบหกล้าน
มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อสร้างกำแพงรั้ว ปิดกั้น

ท่านประธานครับ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นอะไรครับ
สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เข้าใจวิถีชีวิต
สะท้อนให้เห็นไม่เข้าใจถึงสังคมประเพณีของพี่น้องชาวมาลายู
ท่านทราบไหมครับว่า คนที่อยู่ชายแดนตากใบสุไหงโกลก
เขามีวิถีชีวิตอย่างไร
เขามีเครือญาติอยู่ฝั่งมาเล
เขามีการค้าขายมานานหลายสิบปี
ผมมีข้อมูลว่ารายได้จากการค้าขายรายย่อย
ของพี่น้องที่อยู่ริมชายแดน

ท่านไปสร้างกำแพงเหล่านี้
ตั้งงบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้าน
แทนที่จะเอางบประมาณเหล่านี้
ไปช่วยเหลือแก้ปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชน

แต่ท่านไม่ดำเนินการ
สิ่งต่างๆเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า
ท่านนายกรัฐมนตรี
กำลังขังวิถีชีวิตของพี่น้องมาลายู
ท่านกำลังทำคล้ายๆกับอิสราเอลสร้างกำแพงกั้นปาเลสไตน์
ท่านไม่รู้หรอกครับว่ากำแพงเบอร์ลิน
ที่สร้างมานานในประเทศเยอรมัน
เขายังมีการ ทุบทำลายเพื่อความเป็นหนึ่ง
การแก้ปัญหาความมั่นคงโดยวิธีเหล่านี้
ผมว่ามันยังไม่ใช่ตอบโจทย์ที่แท้จริง
ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังสร้างกำแพงหัวใจให้กับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ท่านกำลังจัดสรรงบประมาณโดยไม่เข้าใจความรู้สึกจริงๆของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังมีอคติ อย่างร้ายแรงกับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมหวังว่าจะมีการปรับเปลี่ยน งบประมาณ ในวาระที่สองที่สาม